เวลาที่มาติดตามข่าวสารกันแล้วนะคะ

เหตุการณ์ชุมนุมด้วยตอนนี้ก็ยังคงปักหลัก
เดี๋ยวจะมีรายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วย
ปักหลักกันมาตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาแล้วนะคะ
สำหรับคณะราษฎรแล้วก็จะมีการขีดเส้นตายสี่ทุ่มวันนี้ด้วยนะคะ

ใช่ค่ะก็เลยต้องจับตาดูกันว่าหลังจากที่สี่ทุ่มผ่านพ้นไปแล้ว
ถ้าหากนายกรัฐมนตรีไม่ได้ลาออกตามข้อเรียกร้อง
จะมีการเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไปจากทางแกนนำที่จะออกมาประกาศท่าทีนะคะ
สำหรับความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ร้อนแรงเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกไปวันนี้คือ
สำคัญก็คือมีการขีดเส้นตายเอาไว้ว่าครบสามวันแล้ว
ตามที่กลุ่มคณะราษฎรให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง

และถ้าไม่มีท่าทีออกมาตามข้อเรียกร้องเนี่ย
ก็จะมีการกำหนดยุทธศาสตร์ต่อไป
ซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดนะคะ
ทางกลุ่มคณะรัศดรนำโดยนายจตุพัฒน์
บุญพัฒนารักษาหรือไผ่ดาวดินก็ขีดเส้นตาย
ให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีลาออก
ตามข้อเรียกร้องภายในสี่ทุ่ม
ซึ่งหลังจากครบกำหนดเวลาตามที่ได้ขีดเส้นตายเอาไว้เนี่ยนะคะ
จะต้องดูท่าทีว่าจะมีการประกาศยุทธศาสตร์ในการเคลื่อนการชุมนุมอย่างไรต่อไปค่ะ ถ้าวันนี้สี่ทุ่มไม่มีคำตอบใดๆ หรือไม่มีการพยายามทำตามข้อเสนอเรียกร้องใดๆเนี่ยเราก็จะประกาศการเคลื่อนไหวต่อครับ
ส่วนการเคลื่อนไหวจะเป็นแบบไหนรูปแบบไหนจะทำอะไรต่อไปนั้น

เราต้องรอให้ราษฎรทั้งหลายมาออกแบบร่วมกันมาสอบถามร่วมกันนะครับ
ส่วนทางศาลอาญานะคะได้อ่านคำสั่งศาลอุทธรณ์
ให้ยกคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวนายพริชชีวรักษ์หรือเพนกวินนางสาวปนัสยา
สิทธิจิระวัฒนกุลหรือรุ้งและนายพานุพงษ์จัดนอกหรือไม้
แก่นำกลุ่มคณะราษฎร ซึ่งศาลอุทธรณ์มีคำสั่งยืนตามศาลชั้นต้น
ไม่อนุญาตให้ประกันตัวทั้งหมด
พร้อมระบุว่าศาลพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาและพฤติการแห่งคดีแล้ว
เห็นว่าการกระทำตามข้อกล่าวหามีลักษณะเป็นการร่วมกันกระทำความผิด
ของกลุ่มบุคคลจำนวนมากอันอาจจะก่อให้เกิดความเสียหาย
หรือความวุ่นวายขึ้นนะคะรวมทั้งส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง
ชักนำให้ประชาชนล่วงละเมิดต่อกฎหมายแผ่นดิน
โดยการบุกรุกทำลายทรัพย์สินของทางราชการ
โดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมือง
นอกจากนี้เมื่อพิจารณาคำคัดค้านของพนักงานสอบสวนแล้วยังปรากฏว่า

ว่าการกระทำความผิดเป็นลักษณะเดียวกันนี้อีกหลายคดีในท้องที่
กรณีมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าในชั้นนี้ถ้าหากอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวแล้ว
ผู้ต้องหาอาจจะก่อให้เกิดเหตุอันตรายหรือความเสียหายประการอื่นๆ
และน่าเชื่อว่าผู้ต้องหาอาจจะหลบหนีค่ะ เช่นเดียวกับศาลอุทธรณ์ก็ไม่ให้ประกัน
นายเอกชัยหงกังวานในข้อหากระทำความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบ
พยายามประทุษร้ายต่อเสรีภาพพระราชินี หลังจากที่ทนายความของนายเอกชัยยื่นอุทธรณ์
เมื่อ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา ศาลอุทธรณ์ระบุเหตุผลค่ะ
ว่าคดีมีอัตราโทษสูงหากให้ประกันผู้ต้องหาอาจหลบหนี
ประกอบกับพนักงานสอบสวนคัดค้านการให้ประกันจึงสมควรรอฟังผลการสอบสวนก่อนนะคะ
ส่วนกรณีที่สำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งองค์การสหประชาชาติ
ปล่อยตัวผู้ชุมนุมเปิดให้ประชาชนชุมนุมได้โดยสงบนั้น
ล่าสุดทางกระทรวงต่างประเทศของไทยก็ออกแถลงการชี้แจงถึงเรื่องนี้ค่ะ
ยืนยันสามเรื่องก็คือไทยยึดมั่นในกติการะหว่างประเทศด้านสิทธิ
พลเมืองและสิทธิทางการเมือง รัฐบาลไทยต้องรับมืออย่างสมดุลระหว่างข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุม
และความต้องการของคนส่วนใหญ่ที่เป็นพลังเงียบ และมีกระบวนการยุติธรรมที่มีความอิสระ
มีการยกคำร้องของกระทรวงดิจิทัลเพื่อปิดสื่อบางสื่อไปแล้วค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยนะคะก็ยังคงมีมวลชนไปปักหลักรอเพื่อที่จะรอแกนนำให้ถูกปล่อยตัวออกมา
และเมื่อวานนี้ไผ่ดาวดินก็ได้รับการปล่อยตัวออกมาแล้ว แล้วก็ขึ้นรถปราศัย แล้วก็พามวลชนเนี่ยปักหลักค้างคืนมาแล้ว
หนึ่งคืนด้วยกันนะคะส่วนวันนี้จะยังคงมีแนวทางอย่างไรต่อไปเราไปติดตามบรรยากาศที่นั่นกันจากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ค่ะ
รายงานจากบริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเข้ามานะคะ เชิญเลยค่ะคุณศักดิ์สิทธิ์คะ
หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับบรรยากาศตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
เริ่มมีกลุ่มมวลชนทยอยเดินทางเข้ามาที่หน้าเรือนจำกันอย่างต่อเนื่องนะครับให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศล่าสุดขณะนี้ก่อน
ก็เริ่มมีกลุ่มมวลชนเดินมาแล้วแต่ว่าเราจะให้ดูการจราจรก่อนนะครับ
การจราจรบริเวณถนนงามวงวานมุ่งหน้าสู่พงเพชรขณะนี้การจราจรวิ่งได้เพียงแค่สองช่องทางเท่านั้นนะครับ
ทำให้การจราจรขนาดนี้เริ่มที่จะติดขัดเพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมได้ใช้สองเลนจราจรบริเวณฟุตบาทหน้าเรือนจำ
เป็นพื้นที่ในการชุมนุมนะครับซึ่งขณะนี้ใครจะสัญจรผ่านมาแถวนี้
ก็เลี่ยงได้ก็ให้หลีกเลี่ยงนะครับขณะเดียวกันฝั่งตรงข้ามถนนงามวงวานมุ่งหน้าไปยังเกษตร
ยังคงสัญจรได้ตามปกตินะครับไม่มีรถติดแต่อย่างใด
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศตรงนี้กันหน่อยนะครับจุดตรงนี้เองเป็นจุดที่กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ปักหลัก นะฮะนอนกันก็จะเห็นได้ว่ามีการนำเสื่อนำหมอนนะฮะ
มาตั้งวางกันแล้วก็ตอนนี้นั่งรอที่จะรอการปราศัยในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
ตลอดทั้งวันวันนี้ยังไม่มีการปราศัยนะครับก็จะรอช่วงเย็นวันนี้ที่จะมีการปราศัยกัน
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมดูบรรยากาศตอนนี้สื่อมวลชนนะครับรวมถึงกลุ่มผู้ชุมนุมเองก็ทยอยเดินทางมากันในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ
สื่อมวลชนก็ปักหลักรอรายงานข่าวกันเพราะว่าวันนี้ถือได้ว่าเป็นจุดหลักใหญ่ที่จะมีการแถลงข่าวเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งจะเป็นการขีดเส้นตายให้นายกรัฐมนตรีลาออก โดยการประกาศของแกนนำเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้มีกลุ่มแกนนำนะครับออกมาแถลง เมื่อสักครู่นี้กับสื่อมวลชนนะครับ โดยเป็นการแถลงกับสื่อมวลชน
เมื่อสักครู่นี้เป็นแกนนำบอยนะครับ บอกว่า เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวแล้วก็พูดว่าวันนี้ จะเป็นการวัดใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับว่าจะลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่หากนายกไม่ลาออก

จากกรณีที่ตำรวจนะครับขอคืนพื้นที่บริเวณถนนงามวงวานหน้าเรือนจำพิเศษ
โดยแก่นำบอยบอกว่าตลอด หก ปีที่ผ่านมาไม่ว่ากลุ่มเนี่ยทำอะไรก็ถือว่าผิดกฎหมายทั้งหมด
ขณะเดียวกันนี่เป็นภาพนะครับแกนนำรวมไปถึงกลุ่มผู้ชุมนุมก็เริ่มทยอยเข้ามาในพื้นที่
บางส่วนปักหลักนั่งรอที่จะฟังคำปราศัยแล้วนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูด้านขวามือกันหน่อยนะครับ
นี่เป็นป้ายนะครับ
เป็นป้ายที่เป็นการวาดขึ้น
เขียนคำว่าคณะราชแล้วก็มีขีดสามเส้นนะครับ
แล้วก็มีสีแดงสีน้ำเงินสีขาว
แสดงถึงสัญลักษณ์ของทงชาติไทยนะครับ

ก็จะเป็นการวาดภาพแสดงสัญลักษณ์
ของทางกลุ่มผู้ชุมนุมในวันนี้

เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูข้างในกันหน่อยนะครับ
ข้างใน ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้

ก็จะเป็นจุดที่กลุ่มแกนนำอยู่บริเวณนี้นะครับ
จะมีการปักหลักชุมนุมหรือการประชุมกัน

ผู้ชุมนุมก็ยังคงนั่งจับจองบนฟุตบาท
เพื่อที่จะรอการประสัยในค่ำวันนี้ด้วย

เป็นหัวใจหลักของการชุมนุม

ที่ให้รับบริจาค

รวมไปถึงเป็นจุดที่ทำกับข้าว

ซึ่งใครที่อยากจะมาบริจาค

แล้วก็จะประเมินกันเป็นครั้งด้วยว่า
ถ้ากลุ่มผู้ชุมนุมเยอะก็จะมีการนำอาหารแจกจ่ายกันด้วย

นี่เป็นบรรยากาศที่บริเวณตรงนี้นะครับ
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศตรงนี้อีกสักรอบนะครับ

กลุ่มผู้ชุมนุมก็รอที่จะ

ที่เป็นบรรยากาศสดนะครับ

รายงานสดจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ

หลักเลยก็ยังคงรอแกนนำที่จะปราศัย

แล้วก็จะดูการท่าทีของนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ
ว่าจะมีการประกาศลาออกอย่างที่เขายื่นข้อเสนอไปก่อน

ก็จะมีการเคลื่อนไหวต่อไป

ซึ่งก็ต้องรอท่าทีการแถลงหลังจากนี้ต่อนะ